เรื่องของการล่อลวงหลอกลวงเนี่ย
ยังมีมาให้เห็นบ่อยอย่างกรณีของพี่เบิร์ต
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ
ไม่แพ้กับประเด็นข่าวอื่นนะคะ
ข่าวที่ดิฉันจะเล่าต่อไปนี้
ก็เกิดลักษณะคล้ายกันนะฮะ
เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
จำได้ไหมก๊อฟกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายกระทำชำราวเด็กผู้หญิง
แล้วอำนวยเนี่ยอ้างบอกว่าคือ
ส่งคลิปนี้ไปให้น้องเอนะคะน้องเออยู่ที่อำเภอเมืองปาง
จังหวัดลำปางนะคะแล้วบอกว่าในคลิปเนี่ย
เป็นภาพพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยง
ปลอมตัวอีกเฟสหนึ่งบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ด้านองค์กรสิทธิเด็ก ครับ
ส่งข้อความไปหาน้องเอคนที่ตัวเองขุดหลุมไว้จะให้เป็นเหยื่อ
บอกว่าน้องเอเนี่ยน้องเป็นนกต่อเป็นผู้ร่วมขบวนการ
แล้วเป็นคนที่ครอบครองสื่อลามกอนาจารย์ มีความผิดนะ มีความผิด
อ่า ถ้าไม่อยากมีความผิด ได้ ก็ถ่ายวีดีโอมาถอดเสื้อผ้ามา
แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีนะคะล่าสุดคุณผู้ชม
น่าจะเป็นข่าวดีแล้วค่ะสำหรับพี่น้องชาวลำปางนะคะ
ครับเพราะนายคนนี้นี่เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
มาเองเลยค่ะ แล้วเขาไม่ได้ชื่ออำนวยนะ อืม
รู้ไหมคะว่าเขาชื่ออะไรเขาชื่อนายมนชัยอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะเสื้อสีเทานะคะ
กางเกงสีเหลืองคนนี้แหละ ปรากฏว่าเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองปาน
ที่จังหวัดลำปางนะฮะซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุด้วยตัวเอง ครับ
แล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจนะคะหลังจากให้ปากคำเสร็จปุ๊บเดินทางกลับบ้านเกิด
คือจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีการนัดแนะกับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมอบของกลางทั้งหมดให้กับตำรวจเนี่ย
นำไปตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะเราได้รับการเปิดเผยจากพลตำรวจตรี
ทิตวัฒน์สุริยฉายเป็นผู้บังคับการสี่กองบัญชาการตำรวจสืบสวน
สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกสอท.
ท่านบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจแล้วก็ชุดปฏิบัติการปรับปราม
ล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเตอร์เน็ต
สุดท้ายแล้วนี่ค่ะตัดสินใจนำกำลังเข้าไปตรวจค้น
ห้องพักของนายมนชัยนะคะซึ่งเขาเปิดโรงแรมแห่งหนึ่ง
ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พอไปที่ห้องพักโอ้คุณค่ะเจอของกลางเต็มเลยค่ะ

คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องฮาร์ดดิสก์บันทึก
แต่ฮาร์ดดิสต์เนี่ยนายมนชัยทำลายแล้ว
แล้วเอาข้อมูลไปแขวนไว้ไปเก็บไว้ในคราว
แต่ลืมทำลายคราวไงตำรวจเขาก็เลยเอามานะฮะ
ข้อมูลออนไลน์นั่นแหละที่อยู่บนคราวนั่นแหละ
แล้วนำมาตรวจยึดไว้เป็นของกลาง
ไว้ที่สพแม่ปิงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มนชัยเนี่ยสุดท้ายแล้วมาค่ะ
มาพร้อมกับทนายความนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า

อาจจะเป็นคนเดียวหรืออาจจะมีผู้ร่วมขบวนการด้วย
มีชื่ออะไรบ้างมีชื่ออำนวยชื่อสุดารัฐ
ชื่อมุกชื่อนุ่น รวมถึงปลอมเป็น
เจ้าหน้าที่องค์กรสิทธิเด็กค่ะเพื่อทราบ
ตัวละครขึ้นมาอุปโลกขึ้นมา
หลุมดำขึ้นมาเพื่อล่อให้น้องเนี่ย
มันลงในหลุมดำ ทำเองหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วหลอกลวงเด็กสาวนะคะ
แล้วก็ข่มขู่ด้วยบอกว่าถ้าไม่อยากโดนดำเนินคดีเนี่ย
ให้ถ่ายภาพโป๊เปลือยแลกกับการถูกดำเนินคดี
เฟซบุ๊คชื่อสุดารัฐเนี่ยทักไปหาน้องการ์ตูน
อีกเคสหนึ่งแต่น้องเนี่ยเขาไหวตัวทันไปบอกน้าสาว
ก็เลยไปหลอกน้องการ์ตูนไม่ได้
ความก็เลยแดงขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมจากการตรวจสอบข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์ฮาร์ดดิสก์
มีการไปพบภาพโป๊เปลือยของเด็กสาวผู้เสียหาย
แล้วก็หลายรายด้วยนะคะไม่ใช่รายเดียวนะคะ
มนชัยอ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นผู้ป่วยจิตเวท
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสวนปรุงเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยมี
การแจ้งข้อกล่าวหาคุณจะอ้างอะไรก็แล้วแต่แจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อน
ก็คือนำเข้าข้อมูลลักษณะลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันนี้เป็นความผิดตามพรบคอมนะคะแล้วก็ครอบครองสื่อลามกอนาจารย์
ข่มขืนใจผู้อื่นให้ตกใจกลัวนะคะสุดท้ายก็ต้องถูกนำตัวไปดำเนินคดี
ที่สพเมืองปานจังหวัดลำปางต่อไปสำหรับผู้ต้องหารายนี้ค่ะ
คุณผู้ชมไปตรวจสอบประวัติเคยมีประวัติถูกจับกลุ่ม
ในข้อหาเผยแพร่สื่อลามกอนาจารย์เมื่อปี สองพันห้า
โดยครั้งนั้นศาลได้มีคำสั่งให้รอลงอาญาแต่กลับมาทำผิดอีก
ครั้งนี้ไม่ลงอาญานะคะไม่รอลงอาญาแล้วนะคะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ครับครับ